ภรรยาคนไทยของชายชาวเยอรมันที่หลบหนีคดีมาอยู่ที่ประเทศไทยก่อนจะถูกจับกลุ่ม
โดยก่อนหน้านี้ได้มาช่วยภรรยาปิ้งไก่ขายอยู่ที่โคราชได้ติดต่อผ่านไทยรัฐทีวีนะครับ
ขอชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีความของสามี

แม่เขาที่อยู่ประมาณได้รับโทรศัพท์จากลูกว่าจะขอมอบตัวตอนเช้า
แต่มีเงื่อนไขว่าให้สถานทูตเข้าไปรับตัว
เราเลยถอนกำลังออกมาและให้สถานทูตเข้าไป

สถานทูตก็เลยถามว่าคุณอยู่ยังไงไม่ให้โดนจับ
เขาบอกเขาดำน้ำอยู่ เจ็ดแปด ชั่วโมงโดยใช้สายยาง เราก็เลยจับกุมข้อหาหลบหนีเข้าเมือง ตอนนี้ตัวอยู่ในห้องกักเพื่อรอผลักดันส่งกลับเยอรมัน นี่คือคำชี้แจงของตำรวจถึงวิธีการหลบหนี
เลียนแบบภาพยนตร์ดังเรื่องตีใหญ่ที่ใช้วิธีดำน้ำแล้วใช้อุปกรณ์หายใจทางปาก
เพื่อหนีการจับกลุ่มของนายแม็กซิมิเลียนสัญชาติเยอรมันอายุ สามสิบสี่ ปี
พันตำรวจเอกเจนกมลคำนวณรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเผยว่า
คดีนี้เริ่มจากชาวโซเชียลแห่แชร์ภาพฝรั่งหนุ่มช่วยเมียสาวไทยขายไก่ย่าง
บริเวณหน้าทางเข้าหมู่บ้านจัดสรรโรงทอกระสอบปากช่องในทำนองช่วยทำมาหากิน
ขายดิบขายดีคนมาซื้ออุดหนุนกันมากมาย
อกจากนี้ยังมีคนบอกว่าฝรั่งคนนี้รูปหล่อเหมือนดาราฮอลลีวูด
ดาราดังจากหนังฟาสแปดจนกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าหลังตกเป็นข่าวดัง
ฝรั่งปิ้งไก่กลับปฏิเสธที่จะไปออกรายการตามสื่อต่างๆ
ทำให้ตำรวจติดใจเข้าไปตรวจสอบ
ทราบว่าเป็นผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับตำรวจสากล
หรืออินเตอร์โพลในหลายคดี
ในประเทศเยอรมัน ประกอบด้วยคดีปล้นทรัพย์ ลักทรัพย์

และมีสื่อลามกอนาจารย์เด็กไว้ในครอบครองและเผยแพร่
พร้อมยอมรับว่าการติดตามจับกลุ่มเป็นไปอย่างยากลำบาก
เนื่องจากหลังนายแม็กซิมิเลียนตกเป็นข่าวดัง

กระทั่งตำรวจสะกดลอยตามพบว่าหนีเข้าไปในคลอง
โดยใช้วิธีการดำน้ำกบดาน
เมืองต้นตำรวจจะดำเนินคดีนายแม็กซิมิเลียนในข้อหา
เป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักร

ก่อนจะดำเนินการผลักดันออกนอกราชอาณาจักรต่อไป
ด้านนางสาวพาวินีศรีเฉื่อยอายุ ยี่สิบหก ปี
ภรรยาฝรั่งปิ้งไก่เปิดใจว่า
ตัวเธอคบกับนายแม็กซิมิเลียนมาได้ประมาณ สาม ปี
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุหกเดือน
โดยรู้จักกันผ่านเพื่อนของเพื่อน
ขณะไปงานแต่งงานในแถบภาคอีสาน
ซึ่งก่อนจะคบกันนายแม็กซิมิเลียนก็บอกว่า
มีคดีติดตัวมาแต่คดีได้จบลงไปแล้ว
เราฟังแต่ว่าคือตอนนั้นที่หนูรู้คือว่ามันจบไปแล้วเรื่องอาณาจารย์ก็คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็คือเหมือนทำนองว่าเขาเข้าไปในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเหมือนเข้าไปดูหนังโป๊อะค่ะพูดง่ายๆก็คือเห็นเด็กน้อยมันมีอะไรกันอะไรเงี้ยเขาก็เลย
โหลดมาไว้ในโน้ตบุ๊กแล้วเป็นจังหวะที่ว่าเหมือนเขาอัพโหลดวันนี้
พรุ่งนี้ตำรวจเข้าไปขอค้นห้อง

เขาก็เลยมีประเด็นตรงนั้นขึ้นมา
ภรรยาสาวยืนยันว่าสามีไม่ได้หนีตำรวจเพียงแค่ตกใจกลัวเพราะไม่รู้ว่าเมื่อถูกจับกุมแล้วจะถูกส่งกลับประเทศเยอรมันเมื่อไหร่และที่หนีไม่ใช่สองวันตามที่เป็นข่าวแต่กลัวและตกใจ
ไปหลบตามคลองและป่ากล้วย

เธอจึงพาสามีไปมอบตัว
หลังจากนี้เธอยืนยันว่าจะขายไก่ย่าง

แต่ยอมรับว่าไก่ย่างคงขายไม่ดี

ส่วนการส่งตัวสามีกลับไปดำเนินคดีที่เยอรมัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน